มีหนุ่มวัยยี่สิบปีเป็นชาวอำนาจริงร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวี
เพื่ออยากจะให้ช่วยตามความคืบหน้าของคดีให้หน่อย
อยากจะขอความเป็นธรรมด้านคดีความหน่อย
เนื่องจากเขามีคดีความกับเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนของจังหวัดอำนาจริงนะฮะ
คือมายิงเขาเขายืนยันว่าเขาไม่ทราบสาเหตุมายิงทำไมนะครับ
แต่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเราตามให้เขาบอกว่า
ก็เพราะว่านุ่มคนนี้เนี่ยหลบหนีขณะกำลังจะไปตรวจค้นยาเสพติด
เดี๋ยวลองฟังทั้งสองฝ่ายดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เป็นชายวัยยี่สิบปีคนหนึ่ง
ถูกเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจริงหรือว่าอศ.
หนุ่มคนนี้บอกว่าถูกยิงโดยไม่ทราบสาเหตุเลย
จุดเกิดเหตุ คือบริเวณหน้าวัด นาอุดมตำบลหนองไฮอำเภอเสนางคนิคม
จังหวัดอำนาจริงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจในพื้นที่ก็คือสพโพนทอง
กับชุดพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งปลอกนะครับ

ส่วนผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้เสียหายเกรงว่าคดีจะไม่คืบ
เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

อยากจะให้ช่วยตรวจสอบความคืบหน้าของคดีอีกทางหนึ่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปดูข้อเท็จจริงนะครับ

ชื่อว่านายอภิเชษไทยกุลหรือว่าคาทานะฮะอายุยี่สิบปีนะครับ
คนที่เรากำลังคุยด้วยเนี่ยนะเขากำลังเล่าอยู่นะ
ว่าเขาเจออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

ท่านจะได้เห็นแล้วก็เข้าใจชัดนะครับ

เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ตามกันมาสองคันนะฮะ
โดยนางสาวอรยาขี่ซ้อนหลานชาย
ไว้ที่ด้านหน้าแล้วก็ขี่นำหน้า
ส่วนรถของนายคาทาหรือว่านายอภิเชษ
ที่ถูกยิงเนี่ยขี่ตามหลัง
ระยะห่างกันประมาณสามสิบถึงห้าสิบเมตร
แล้วก่อนถึงหน้าวัดนาอุดมที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เขาไปแวะซื้อไก่ย่างกันก่อน
แล้วก็ขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุ
บริเวณดังกล่าวถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ
ก็เลยต้องขี่รถช้าลง
เป็นแคปนะฮะสีเทาขับตามหลังมา
นายคาทาบอกว่าก็ขี่รถหลบลงข้างทาง

เพื่อให้รถกระบะเนี่ยแซงขึ้นหน้าไป
แต่ว่ารถกระบะกลับขับมาปาดหน้า

หลังจากนั้นก็มีผู้ชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจนอกเครื่องแบบ
ลงมาจากรถฝั่งด้านข้างคนขับ

พร้อมกับชักปืนออกมายิงใส่เลยหนึ่งนัด
แต่กระสุนเนี่ยพลาดไม่โดนนะครับ
นายคาทาก็เลยถอยรถจักรยานยนต์
ออกมาจนพ้นระยะท้ายของรถกระบะ
แล้วก็เลี้ยวรถกลับทางเดิม
แต่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด
ทีนี้กระสุนปืนนัดนี้เนี่ย
ถูกเข้าที่มือข้างขวาของเขานะฮะ
ก็เลยตัดสินใจขี่รถหนี

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
พอมาถึงจุดนี้เจอกับคุณตานะ
คุณตาก็บอกให้รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ไม่ไกล
อยู่ห่างจากปั๊มสักร้อยเมตร
นายคาทาก็ขี่รถต่อไปยังบ้านของผู้ใหญ่บ้าน

ตอนนั้นมีคนมาซื้อของอยู่ในร้านประมาณ สี่ถึงห้า คนนะฮะ
ขณะที่แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้าน
รถกระบะคันนั้นน่ะขับตามมา

แล้วรถกระบะคันนั้นก็ขับหนีไปเลย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟัง

เขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปรถยนต์คันก่อเหตุเอาไว้นะคะ

หลังจากนั้นก็ไปทำแผลที่อนามัย
คุณหมอส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเสนาคณิคม

ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนนะคะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขายิงผมทำไมครับทำไมเป็นนอสอ
หรือตำรวจยิงผมแล้วทำไมไม่จอดไม่ถามอะไรเลยครับ ทำไมต้องขับ หนีครับ ไม่ครับไม่ได้พูดอะไรเลยลงรถมาคือยิงผมเลยครับคนที่ยิงผมอะเขายอมรับผิดแล้วแบบ ให้เคลียร์กันจบอย่างนี้ผมว่าผมไม่ยอมถ้าไม่โดนแขนผมโดนตรงอื่นผมไม่ตายเหรอ เขา ก่อนยิงเขาได้พูดอะไรกับเราไหม ยังไงผมก็เป็นไงผม
มาฟังในมุมของเจ้าหน้าที่นะคะ พันตำรวจโททวีวัฒน์บัวศรีสารวัตรใหญ่สภ.โพนทอง
พูดถึงคดีนี้ค่ะบอกว่าวันนี้ผู้ก่อเหตุทั้งสามคนเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วค่ะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุคือนายวิทยากรศรีสุรัตน์อายุ สามสิบแปด ปี สังกัดกองร้อยอสเสนาคณิคม
ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่รักษาดินแดนนะคะ ครับ
นายสายัน เวทฤทธิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี และนายเอราวัตบทศรีอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
นี่คือผู้ก่อเหตุทั้งสามคนนะคะซึ่งเขารับสารภาพแบบนี้
บอกว่ายิงจริงยิงผู้บาดเจ็บจริงแต่เขาไม่ได้เล็งปืนไปทางด้านผู้บาดเจ็บนะ
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการขอเข้าตรวจค้นยาเสพติด

แต่เขาบอกว่าเขาอ้างคำสั่งไปแล้วว่าได้รับคำสั่งมาจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเสนางคณิคม
ให้ปฏิบัติหน้าที่ออกสืบสวนหาข่าวเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะผู้ที่ถูกยิงเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริง
ก็เลยขอตรวจค้นแต่ไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็หลบหนี
เขาก็เลยใช้ปืนที่พกติดตัวไว้เนี่ยยิงเพื่อที่จะข่มขู่เท่านั้น
ไม่ได้ตั้งใจเล็งปืนไปเหมือนกับจะให้เจ็บเหมือนกับจะให้ตายอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ยิงออกไปสองนัดนัดแรกเขาบอกเขาไม่โดน

นัดที่สองเนี่ยโดนเข้าที่มือขวาเนี่ยที่ทำแผลอยู่นะ

ก็ไปดูว่ามีคำสั่งจริงหรือเปล่าจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบราม
ยาเสพติดอำเภอเสนางคณิคม ค่ะ แล้วคุณมีข้อมูลขนาดไหนว่า
คนนี้เขาคือผู้ต้องหาค้ายา เสพติด ระหว่าง นั้นเขา มีการ ต่อสู้ขัดขืน เฮาเลี้ยวรถกลับแล้ว ก็กลับ ได้แต่เฮาบ่ได้
แบบไหนอะไรยังไงนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เก็บปลอกกระสุนปืน
แล้วก็ยึดปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้แล้วนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวต้องส่งไป
ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้แจ้งข้อหาไว้แล้วทั้งสาม
คนนี้นะครับกลุ่มของ อาสาเนี่ยนะ ก็คือข้อหาพยายามฆ่านะครับ
แล้วจะนำตัวไปฝากขังศาลต่อขออำนาจศาลฝากขังนะครับ
ในส่วนของคดีตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ใครผิดดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน